มาดูเรื่องของบทเพลงค่ะที่แต่งขึ้นนะช่วงเวลานี้ฟ้าร้องไห้นะคะ
ซึ่งกลั่นออกมาจากน้ำตาของครูเพลงชนละทีทานทองศิลปินแห่งชาติ
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากศิลปินลูกทุ่งทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะ
เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปรับชมภาพแห่งความพักดีของคนดนตรีลูกทุ่ง
ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า กันค่ะ

ทำนองเพลงฟ้าร้องไห้ เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยและระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม
เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
นำโดยศิลปินแห่งชาติชนละทีทานทองผ่องศรีวรนุช
วัยพฤษเพชรสุพรรณ ชินกรไกรลาศ

เช่นสดใสรุ่งโพทอง สุนารีราชสีมา
สิรินทรานิยากร เอกชัยศรีวิชัย
พรศักดิ์ส่องแสง ชัยยามิตรชัย
และฝนธนสุนทรเป็นต้นค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันอีกสักครู่ค่ะ ก็จากลูกไป จากไป
ไม่เอ่ยคำลา
แม้ทำใจเอาไว้ล่วงหน้า
ถึงเวลา
กลั้นน้ำตาไม่ไหว

ไปทั่วกวานทอง
ความหม่นหมอง

อยู่ทั่วไทย

แต่ฟ้าก็ยังร้องไห้
เหมือนรู้ใจ